เรื่องดีอยากให้ดูกันก็คือเรื่องของการทำพิธีฮดสงฆ์
พิธีฮดสงฆ์คือพิธีอะไรเขาทำกันทำไมไปดูเรื่องนี้ค่ะ

ฮดสง ฮดสงฮดสงเป็นภาษาอีสาน

แปลว่ารดน้ำพระสงฆ์ เออ อ๋อ

ใช่มีอีกหนึ่งภาษาหรือหนึ่งชื่อที่เรียกคือพิธีเถราพิเศษนะคะ
จัดที่วัดศิลาโบราณตำบลโพนสว่างอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายค่ะ
พิธีเถราพิเศษของพระมหาธีรพงศ์สุเมโทนี้นะคะ
จัดขึ้นมาเพราะชาวบ้านเนี่ยเลื่อมสายศรัทธาท่าน และชาวบ้านเนี่ยกำหนดขึ้นมาว่าจะต้องจัดในช่วงงานบุญเดือนห้าเดือนหก อืม
เหตุผลที่ต้องจัดเพราะว่าถือเป็นการยกย่องหรือเลื่อนสมณศักดิ์ของพระสงฆ์ที่ปฏิบัติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ค่ะ
ซึ่งการที่ ยกให้ท่านเนี่ยได้ทำพิธีนี้ต้องผ่านมติของชาวบ้านก่อนนะ
ชาวบ้านต้องคิดแล้วว่าพระสงฆ์รูปนี้มีการประพฤติปฏิบัติดีก็ต้องทำพิธีฮดสงฆ์ให้
ถือเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีอีกด้วย
ชาวบ้านเนี่ยนะคะจะใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะรถผ่านรางไม้ที่คล้ายกับเรือสุพรรณหงษ์นะ
ไม่ได้รดตามตัวโดยตรงนะ แต่จะมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาช่วยเช็ดตัวให้ท่าน นะคะ ครับ อืม
ส่วนหัวหัวของที่รถเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนพญานาคนะคะก็จะเป็นลักษณะที่ทำขึ้นมาเฉพาะ
เหมือนพญานาคพ่นน้ำเลยนะ อย่างนั้นเลยใครที่ได้มาร่วมพิธีนี้เชื่อว่า
จะได้รับบุญบารมีและความเป็นสิริมงคลไปด้วยส่วนพระสงฆ์ท่านเองก็ถือว่า
ได้ทำพิธีเป็นมติของชาวบ้านนะคะถือว่าจะทำให้ได้รับการนิยมและชื่นชม
รวมถึงความศรัทธามากขึ้นใครอยากจะไปดูไปชื่นชมไปสาธุอนุโมทนา
ตามไปได้ในติ๊กต๊อกของคุณภูรินบัวชัยชิดค่ะ
คุณชนะเขาร้อนรุ่มในกายเหรอคะ?

แซวแม้กระทั่งพระสงฆ์ โอ้ยคันไหม